การปีนี้นะคะต้องบอกว่ามีเรื่องช็อกหัวใจแฟนแบบว่าเรียกว่าอ้าปากค้างเลยล่ะค่ะ
แล้วหลากหลายเรื่องราวเนี่ยเราก็เคยนำเสนอข่าวไปแล้วค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐก็ขอหยิบยกนะคะ
ย้อนไปสามเรื่องร้อนซุปตาที่เขย่าวงการบันเทิง
ที่บอกว่าโอ้โหปีนี้อึ้งจึ้งมากจริงค่ะ
ช็อกที่สุดแห่งปีนะคะต้องยกให้เรื่องนี้เลยค่ะ
การปิดฉากรักมาลาทอนของพระเอกนางเอกแถวหน้าของวงการค่ะ
เวียเบลล่าเหลือทิ้งไว้เพียงแค่เก้าปีแห่งความทรงจำค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีนะคะมีเพียงการจับสังเกตนะคะ
ว่าโควิดก็ซาแล้วเต๊ะทำไม
แฟนคลับก็ไม่เห็นภาพคู่ของพี่เวียกับน้องเบลล่าบ้างเลยค่ะ
กระทั่งนะคะวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ
เบลล่าออกมาเคลียร์ชัดความสัมพันธ์นะคะว่า
ลดสถานะจริงตามกระแสข่าวลือค่ะ

ตอนที่ถัดมาอีกแค่ครึ่งเดือนนะคะ

ข่าวลือเรื่องมือที่สามไม่เป็นความจริง
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ ครับ เมื่อมันมาถึงจุดหนึ่งที่เออเรามีมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันเราก็เลยได้มาคุยกันแล้วก็ตกลงกันค่ะว่าเราจะเป็นพี่น้องที่ห่วงใยแล้วก็มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน ใช้เวลา เก้า ปี
ถือว่า wonderful มากขึ้นดีที่สุดแล้วครับ
อนาคตเหรอไม่ไม่รู้เลยฮะครับผม Move on เนาะ เออนะคะก็
กำลังใจให้ทั้งสองคนก็แล้วกันนะ

ขอยกให้กับดราม่าโลกใบที่หนึ่ง
ที่ต้องบอกว่าเป็นมรสุมชีวิตนะ
ของนางเอกหน้าหวานจักรจันทร์อคัมซิริเลย

กำลังจะมีข่าวดีเตรียมเป็นเจ้าสาวอยู่แล้ว

กลับมาเจอข่าวลือบอกว่าโลกใบที่๑
ของว่าที่เจ้าบ่าวเตรียมมาทวงคนรักคืน
ร้ายแรงอยู่นะคะ

ลวงให้คนเชื่อได้ไม่เท่าไหร่นะคะ

แถมคนเบื้องหลังกุข่าวกลับเป็นคนใกล้ชิดจนกลายเป็นเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลกันค่ะสุดท้ายค่ะหลังจับมือกันคนรักฝ่ามรสุมนะคะทั้งหมดมาได้สิบธันวาค

เข้าสู่ประตูวิวาหวานชื่นเลยค่ะ

คู่เราสองคนก็เจอเรื่องราวอะไรไม่น่าเชื่อมาเยอะเนอะ
เหลือเชื่ออะไรก็ขอบคุณที่เรายังจับมือกัน
ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้แน่นไม่ปล่อย
จันมั่นใจในตัวเคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า เราจะต้องแบบก้าวข้ามผ่านมันให้ได้
แล้วก็คือความจริงก็คือความจริงยังไงพี่ๆทุกคนก็ต้องรู้ในวันหนึ่ง ก็ดีใจที่ผ่านมาได้
คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องชีวิตคู่เนี่ยนะมันก็มีคู่ที่สมหวัง
แล้วมันก็มีคู่ที่จบแบบไม่สวยเหมือนกันนะคะแต่อย่างคู่นี้เนี่ยทำเอาช็อกวงการบันเทิงนะสำหรับคู่สามีภรรยานิวเคลียร์และเพชรจ้าไม่ใช่ว่าเขาจบไม่สวยนะเขาจบกันด้วยดีเนี่ยแหละ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีข่าวลือมาสักระยะหนึ่งแล้วว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้ไม่เหมือนเดิมหลังจากที่ไม่มีภาพสวีทนานหลายเดือน อืม
ในที่สุดค่ะคุณผู้ชมข่าวลือนี้ก็กลายเป็นเรื่องจริง
เมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานิวเคลียร์เขาประกาศผ่านไอจีส่วนตัวนะคะ
ยืนยันว่าเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพียงแค่เพื่อนรัก
แต่จะทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องไทก้าให้ดีที่สุด
ชัดเจนนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
ก่อนที่ทั้งคู่จะผลัดกันออกงานและพูดถึงการปิดฉากชีวิตคู่หลังจากที่แต่งงานกันมาได้สี่ปีค่ะ มันก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยาก อะเหมือนเหมือนเราอยากเหมือนใช้คำว่าล้มเหลวในชีวิตแต่งงาน พยายามปรับกันแบบจนถึงที่สุดแล้วจริง ๆ คิดด้วยสติไม่ได้ใช้อารมณ์มาแล้วจริง ๆ เราก็เลยต้องตัดสินใจแบบนี้ มันตอบไม่ได้จริงๆว่าไอ้ความผิดพลาด
มาจากตรงไหนเรายังแบบยิ้มให้กันทุกวัน ใช่มันมัน มันผ่านมาได้ด้วยดีชีวิตคู่อะมันยากยากนะมันยากมันไม่หมูเหมือนที่เราเคยเข้าใจอะ
คอนเฟิร์มค่ะชีวิตคู่มันไม่ได้ง่าย
มันเป็นการที่คนสองคนต่างสภาพแวดล้อมมาอยู่ด้วยกัน

หรือว่ายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่นะคะ